ส่วนสภาพฟ้าฝนนะคะก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง
ต้องจับตาดูเตรียมข้าวเตรียมของอะไร
เพื่อที่จะหลบน้ำให้ทันด้วย นะคะ ครับ
แม่สายเนี่ยน้ำยังท่วมไม่จบเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าที่นั่นฝนตกหนักน้ำหลากล้นตลิ่ง
ครั้งที่สามในรอบรอบไม่ถึงสองเดือนนะ
เจอเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะแม่สายเจอแบบนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วน้ำมาแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ

ใช่ฝนตกหนัก ฝนตกนานครับ
แล้วสะสมตั้งแต่เมื่อวานน้ำก็ระดับสูงขึ้น
ตลาดสายลมจอยแล้วก็ชาวบ้านริมแม่น้ำสาย
ก็ต้องทนลำบากต้องอยู่แบบนี้ค่ะ
เพราะว่ารถทุกอย่างก็สัญจรไปมาไม่ได้
แล้วไม่ได้เจอครั้งแรกอย่างที่บอกในรอบสองเดือนนี่ครั้งที่สามแล้ว

นะคะพ่อค้าแม่ค้าอย่างนี้ไม่ต้องขายของ
เพราะว่าเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเขาขนของหนีน้ำกันหมด

ใช่จำได้ว่ามันแบบเป็นเหมือนกับมันเจอน้ำน้ำแดงหมดเลย

คือตอนนี้บางคนก็เริ่มท้อใจ
เพราะว่าปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
แล้วเขาก็บอกเขาไม่รู้ชะตากรรม

เจ้าหน้าที่ก็เพียงแต่ประกาศเตือนเท่านั้น
ยังไม่ได้มีการเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
อันนี้คือที่แม่สายเชียงรายค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่จังหวัดเลยค่ะ
เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่มีน้ำท่วมจากน้ำป่าไหลหลาก
เจอแบบนี้ค่ะกว่าสองร้อยหลังนะคะ
เมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าฝนตกหนักติดต่อเป็นวันที่สาม
น้ำป่าหลากมาค่ะเข้าท่วมไร่นานะคะบ้านเรือนเป็นบริเวณกว้าง
หลายอำเภอของจังหวัดสภาพเป็นแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
น้ำหลากมานี่แบบว่าทุกอย่างมันลอยออกมาหมดเลยอะ
อะไรที่ลอยได้มันลอยออกมาหมดเลยกระจัดกระจายแบบนี้เลยนะคะ
ตำบลท่าสวรรค์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยเนี่ยถือว่า
ตรงจุดนี้ค่ะน้ำท่วมบ่อยมากแล้วก็หนักที่สุดนะคะ
ระดับน้ำสูงเฉลี่ยกว่าหนึ่งเมตรห้าสิบเซน
บางบ้านก็มิดหลังคานะคะ มิดหลังคามีนะคะคุณผู้ชม
แล้วสิ่งที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่าครั้งนี้หนักที่สุดในรอบ สามสิบ ปี
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็นำสิ่งกีดขวางออกจากถนนและท่อระบายน้ำ
แล้วก็คาดว่าเย็นนี้ถ้าฝนไม่ตกเพิ่มระดับน้ำน่าจะเริ่มลดลงมาบ้างนะคะ
รุนแรงเหลือเกินที่จังหวัดเลยนะคะ
ไปดูระยองหน่อยค่ะ ปีนี้ระยองเจอหนักเหลือเกินนะคะ
เจอหลายที่หลายวันฝนตกหนักติดต่อหลายชั่วโมงแม่น้ำในลำคลอง
บางพื้นที่กระแสน้ำก็แรงค่ะดูภาพมุมสูงกันคุณผู้ชมค่ะ
ถนนเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ
นาทีที่น้ำมาแรงมากถึงขั้นตลิ่งซุดตัวค่ะ

ปีนี้ได้เห็นภาพแบบนี้บ่อยเหลือเกิน คุณนัทพงศ์ครับ
ประเภทที่ว่าน้ำมาแล้วซัด
ของริมตลิ่งซัดต้นไม้ซัดบ้านเรือน

ถนนสะพานอะไรเสียหายหมดนะปีนี้นะ
ปีนี้ปีนี้เห็นแบบนี้เยอะจริงนะคะ

ก็มาจากที่ฝนตกต่อเนื่องมาหลายวันนะคะ
ชาวระยองก็ลำบากเลยค่ะเจอแบบนี้นะคะ
ไปโรงพยาบาลมีคลิปติ๊กต๊อกอยู่คลิปนึงเนี่ยนะคะ
เขาโพสต์วินาทีที่พาคุณตาท่านนี้ค่ะ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแกลง
แต่ทางเข้าปิด เพราะว่าเอากระสอบทรายกั้นน้ำ
พื่อก็ต้องกั้นไม่ให้น้ำเข้าโรงพยาบาล

เนี่ยค่ะแล้วเวลาคนไข้ที่คับขันจริง
แล้วต้องไปโรงพยาบาลก็เลยต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ

ก็ต้องอยู่กับช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ชาวระยองเจอกันนะคะ
จุดที่เป็นปัญหาหนักก็คือถนนสายสามหกนะคะ
มีระดับน้ำสูงลดเล็กไม่สามารถสัญจรได้
คนที่ไปทำงานเช้านี้ก็อยู่ในสภาพแบบนี้แหละค่ะ
บางส่วนก็ฝืนขับรถลุยน้ำนะคะ
ไปแบบนี้ก็พังบ้างดับบ้าง
ตามเส้นทางก็จะพบภาพแบบนี้หลายคันเลยทีเดียวค่ะ
นี่คือระยองแล้วก็ประเทศไทยในวันนี้นะคะ
เจอกับสภาพฟ้าฝนแล้วก็ถนนหลายเส้นก็ใช้การไม่ได้ค่ะ